กำหนดให้วันที่ หนึ่ง มิถุนายนของทุกปี

เพื่อให้ประเทศต่างเห็นความสำคัญของการดื่มนม
จากการสำรวจพบว่าไทยยังมีการดื่มนมที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
ของชาติอาเซียนทั้งหมดอยู่ถึงสี่เท่า
ซึ่งนั่นก็ส่งผลต่อความสูงเฉลี่ยของเด็กไทย
ที่ตอนนี้ยังค่อนข้างที่จะเตี้ยอยู่นะครับ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ

และองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย
รณรงค์สร้างนิสัยรักการดื่มนมในทุกเพศทุกวัย
ในวันดื่มนมโลก หนึ่ง มิถุนายนของทุกปี
ซึ่งเรื่องของนมเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญและเป็นประโยชน์นะครับ
ตามที่นักวิชาการได้บอกไว้ว่ามีประโยชน์สำหรับร่างกายของพวกเรา
จากผลสำรวจล่าสุดพบคนไทยดื่มนมน้อยมาก
เฉลี่ยคนละ สิบสี่ถึงสิบห้า ลิตรต่อปี
ขณะที่ชาติอาเซียนดื่มนมเฉลี่ยปีละ หกสิบ ลิตรต่อคน
และสถิติทั่วโลกสูงถึงคนละ หนึ่งร้อยสามจุดเก้า ลิตรต่อปีค่ะ
เรียกว่าคนไทยเราดื่มนมน้อยกว่าอาเซียนและทั่วโลก สี่ถึงเจ็ด เท่าทีเดียวค่ะ
ด้วยความที่คนไทยดื่มนมน้อย
ทำให้เด็กไทยเมื่อมีอายุ สิบแปด ปี จะมีความสูงเฉลี่ยค่อนข้างเตี้ย
โดยผู้ชายสูงเฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง เซนติเมตร
ผู้หญิงสูงเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสี่ เซนติเมตรเท่านั้นค่ะ
นมขวดนี้ค่ะคือนมโคสดแท้แบบออร์แกนิค

น้ำนมที่ได้ค่ะจึงมีคุณค่าทางโภชนาการ
ทั้งโอเมก้าสามและหกที่มากกว่านมโคทั่วไปค่ะ
หลายคนยังไม่ทราบในคุณค่าทางโภชนาการของนมอย่างแท้จริง
ทำให้ประเทศต่างรวมทั้งประเทศไทย

และให้ความรู้กับผู้บริโภค

ที่มีผลต่อการพัฒนาของประชากรในทุกเพศทุกวัย
เด็กก่อนวัยเรียนและอายุ หก ปีขึ้นไป
ควรดื่มนมจืด สองถึงสาม แก้วเพื่อการเจริญเติบโต
ส่วนวัยผู้ใหญ่เป็นวัยที่ต้องการสารอาหาร

ควรดื่มนมจืดวันละหนึ่งแก้วค่ะ
มาดื่มนมกันเถอะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ
ที่สำคัญถ้าเป็นอสค.
เป็นนมโคสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง
ปัจจุบันตลาดผลิตนมทั้งประเทศ
มีมูลค่าประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท
มีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมทั่วประเทศ
กว่า หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ราย
มีโคนมมากกว่า ห้าแสนตัว
โดยงานที่เกี่ยวข้องจึงเร่งพัฒนาคุณภาพของน้ำนม

ผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
พร้อมยกระดับอาชีพการเลี้ยงโคนม
ซึ่งเป็นอาชีพพระราชทานด้วยค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน